คุณผู้ชมไปที่อายุทยากันหน่อยนะคะเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันน่าเศร้าจริงนะ
ฟังแล้วคือสะท้อนใจค่ะวัยรุ่นอายุสิบห้าปี
สองกลุ่มเขาไม่ถูกกันขี่รถสวนกันมองหน้ากันนิดนึง
เอาละชวนเดี่ยวกันแล้วเอาปะล่ะเดี่ยวกันปะล่ะ
คว่างระเบิดปิงปองใส่กันก็หลายครั้งทำให้ต่างฝ่ายต่างต้องพกอาวุธตลอดเวลา
ทีนี้สองคนนี้ค่ะพกทั้งมีดพกทั้งระเบิดปิงปอง
แล้วดันขี่ไปเจอคู่อริพอดีปรากฏว่าขี่รถไล่กัน
จนคู่อริยิงปืนใส่ทำให้รถเสียหลักแล้วล้ม
ที่ตายไม่ใช่เพราะโดนลูกปืนนะคะระเบิดที่พกไปอะค่ะ
มันระเบิดใส่ตัวเองตอนที่จักรยานยนต์เสียเสียหลักล้มโอ้โห
ตายเพราะระเบิดตัวเองที่พกเอาไว้อะค่ะตายคาที่เลยนะคะ
แล้วน้องอายุเพิ่งจะสิบห้าปีเองอะค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าทางเข้าซอยเทศบาลเก้า
ที่อำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นี่คือร่างของ เด็กชายนะคะ
เป็นนายแล้วแหละอายุสิบห้าปีเป็นเยาวชนนะคะ
อยู่ในสภาพเสื้อเนี่ยฉีกขาดมีรอยไหม้ ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์สีดำล้มอยู่
แล้วก็มีเพื่อนอายุสิบห้าปีเท่ากันเพื่อนคนตายนั่งร้องไห้กอดศพเพื่อน
ถ้าเจอเดี๋ยวจะจัด บอกว่าจะทำร้ายร่างกายเขากับเพื่อนนี่แหละ
เขาก็เลยต้องพกมีดกับระเบิดขี่มอเตอร์ไซค์ติดตัวออกมาตลอด
กระทั่งมาเจอคู่อริก็เลยเกิดการขี่รถไล่กันแล้วก็มีการใช้ปืนยิง
ทำให้รถเขาเนี่ยเสียหลักล้มแล้วระเบิดที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อของเพื่อนอะ
มันระเบิดตู้มเข้ามาใส่ตัวเพื่อน ตายตรงนั้นเลยค่ะ
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่นะคะก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านบอกว่า
วัยรุ่นสองกลุ่มนี้คือเป็นอริกันมานานแล้ว
มีปัญหากันมานานเลยเราไปไล่ดูภาพกล้องวงจรปิด
เมื่อวานนี้ค่ะเห็นสองกลุ่มขี่รถไล่กันมาก่อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะ รถคนตายขี่นำมาใช่ไหม
แล้วก็มีรถข้างหลังเนี่ยมอเตอร์ไซคันที่หนึ่ง
คันที่สองคันที่สามแล้วก็คันที่สี่
คันนี้คือคู่อริหมดเลยนะคะไล่รถคนตายที่มากันสองคนค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็จะเห็นสองกลุ่มขี่ไล่กันมา
แล้วคุณผู้ชมลองฟัง ได้ยินไม่รู้จะได้ยินไหม
มันจะมีเสียงปืนค่ะ มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
นี่ค่ะ เห็นไหม พอได้ยินเสียงปืนปั้งปุ๊บ

คือเสียหลักแล้วก็ล้มแฉลบไปกับพื้นเลย
ควันขโมงเลยเห็นไหมคะควันนั่นไม่ใช่ควันจากรถที่ถลายนะคะ
ระเบิดปิงปองสองลูกเหมือนมันระเบิดใส่คนตายค่ะ
เพราะมันดังติดกันสองครั้งเลยคุณผู้ชมลองดูภาพตรงนี้อีกทีหนึ่ง
นี่นะคะ เสียหลัก
นั่น เสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งตามจากเสียงปืนมา
ซึ่งตรงนี้คือวงจรปิดหน้าสหกรณ์การเกษตรบางปะอินนะคะ
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บตัดไปที่อีกมุมหนึ่ง
จะเห็นเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะที่ขี่ซ้อนกันมานั่นแหละ
ร้องไห้กอดร่างเพื่อนอยู่อืม
แล้วก็วิ่งไปตามเพื่อนที่อยู่บ้านในซอยเทศบาลเก้าอะค่ะ
นี่นี่เห็นไหม พยายามจะวิ่งไปตามเพื่อนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
มันถูกยิงตอนแรกเข้าใจว่าเพื่อนโดนยิงนะ
เพื่อนจากซอยก็พอได้ยินเสียงปุ๊บก็รีบวิ่งตามกันออกมาดู
แต่พอดูไปดูมาสักพัก ไม่ได้โดนยิงตายนะคะ
ระเบิดตัวเองที่พกมามันระเบิดใส่ตัวตาย
นี่เนี่ยตอนที่วิ่งไปตามเพื่อนคนอื่นให้มาช่วยนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดคลองพุทธาซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพ
นี่ค่ะ ครอบครัวไปรับร่างของน้องออกมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วนะคะ
คุณหมอยืนยันชัดเจนว่าจากการชนะสูตรศพสาเหตุการเสียชีวิตคือถูกแรงอัดของระเบิด

ได้คุยกับพ่อของน้องที่เสียชีวิตนะคะพ่อบอก พ่อเสียใจมากเลยอะ
คือพ่อทำแต่งานพ่อต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกอะ
พ่อก็ทำแต่งานเลยไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องของลูกมากเท่าไหร่
แต่ก็พอรู้แหละว่ามีปัญหาทะเลาะกับวัยรุ่นในพื้นที่แต่ไม่เคยรู้เลยว่าลูกอะพกระเบิดติดตัว
รู้ไหมว่ารอบก่อนก่อนมี แต่ก็ได้ได้ยินได้ยินข่าว ก็ครับก็
ในในโรงเรียนเฉยๆครับอันเนี้ย เราได้บอกลูกไหมเอ๊ะระวังตัวนะหรือว่า ก็บอกลูกเขาลูกได้บอกไหมว่าเขาพกอะไรไปด้วย ครับ ไม่ครับ แก๊งเพื่อนๆก็ให้ข้อมูลกับแซคนะคะบอกว่าจริงๆอะกับคู่อริมี

มองหน้ากันก็มีเรื่องกันได้ทุกคนก็เลยต้องพกอาวุธติดตัวกันตลอดเวลา โอ้นี่เราอยู่กันยังไงเนี่ยพี่อุ๋ย ถึงขั้นต้องพกอาวุธติดตัวขนาดนี้แล้วตายด้วยอาวุธตัวเองอีกอะ ทีมข่าวได้แชทสนทนาที่คู่อริส่งมาท้าให้กลุ่มคนตายออกไปมีเรื่องกันด้วยนะคะช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุ ส่งมาบอกมีอะไรป่ะอ่านไม่ตอบ โอ้โห อ่า
เนี่ยนี่นี่ เนี่ยค่ะ มีอะไรเปล่าครับอ่านแต่ไม่ตอบ เนี่ยถ้าจะมาก็มาเดียว

ฝั่งซ้ายคือฝั่งคู่อริมาเหอะได้หมด

เออไม่เอาตอนแรกไม่อยากมีเรื่องหรอกเดี๋ยวก็เอาไปฟ้องคนอื่นอีก
ถ้าจะมีจริงเจอตัวต่อตัวดีกว่า

นี่มาดิซอยเก้าตัว

สุดท้ายแล้วก็ออกไปมีเรื่องจริงแล้วก็ตายจริง

เขามีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้นานหรือยัง ก็ ผมไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร
กันอยู่ดีดีมันมันไอ้พวกนี้มันยิงมั่วด้วยพี่คือแบบใครแต่ง
ออกมามันก็ยิงหมดอะเพราะโดนโดนพวกมันยิงไปหลายคน

งานนี้ฟาดสุดปีมันเอาเพื่อนผมไป เราลองไล่ไปดู
กล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุนะคะ ย้อนไป
หกมกราคมทรงเดียวกันเลยเนี่ยเหตุการณ์เหมือนกัน
เห็นไหมคะไล่กันมาขี่รถไล่กันมาคันหนึ่งเสีย
หลักล้มแล้วก็วิ่งชุลมุนกันอะกลุ่มนึงวิ่งหนีกลุ่ม
นึงวิ่งตามอะค่ะ คือเป็นทรงแบบนี้มาตลอด ทะเลาะกัน
ท้าทายกันมีเรื่องกันแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ

เนี่ยเสียงระเบิดดังหมวกกันน็อกกระเด็น
ปลิวมาถึงหน้าบ้านคนอื่นในมือก็ถือมีดดาบยาวกัน
เต็มไปหมดเลยอะค่ะ ไปบ้านของหนึ่งในเยาวชนที่ก่อเหตุ
นะคะอายุสิบเก้าปีตำรวจจับได้พร้อมของ
กลางคือปืนไทยประดิษฐ์ลูกโม่ขนาดจุดสามสองนะคะ
ได้มาหนึ่งกระบอก คุยกับญาติญาติบอกว่าคือในทูเนี่ย
พ่อแม่แยกทางกันพ่อสติไม่ดีแม่ไปมีครอบครัวใหม่
แต่ถามว่าในฐานะญาติเนาะที่เห็นเด็กคนนี้มา
ก็คือคนที่มีปืนที่ยิงปืนอะนะ ก็เป็นเด็กดีนะ
ใช้ง่าย ขอเงินกินขนมกินก๋วยเตี๋ยวปกติไม่ยังไม่เคยเห็นทำอะไรรุนแรง อันนี้ที่ญาติบอกนะคะ แต่ที่เด็กนิสัยดีพลาจะใช้อะไรเขาจะไปหมดเนี่ย แต่เรื่องพกปืนเนี่ยหนูไม่เคยรู้เรื่องเลย
กลับกลับบ้านดึกหรือว่าขี่รถแว้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ไอ้รถเนี่ยเขาไม่ค่อยมีหรอกเขาจะยิ้มเพื่อเอาจากเพื่อบ้านญาติเข้าไป

คนก่อเหตุเนี่ยเข้าสถานพินิษฐ์ค่อนข้างบ่อยนะคะ

มีข้อหารักขโมยบ้างทะเลาะวิวาสบ้าง
ล่าสุดตำรวจสพบังปะอินกำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวอีกเจ็ดคน

ข้อหานักนะคะคือพยายามร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธ
ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองสถาบันครอบครัวด้วยแหละ

แต่ละคนไม่ค่อยได้รู้เรื่องราวชีวิตลูกหลานสักเท่าไหร่
อาจจะต้องแบ่งเวลาดูแลกันมากขึ้น